ฟังข่าวเครียดเดี๋ยวมันจะเครียดเข้าไปใหญ่
คือจริงตอนนี้ผู้ป่วยโควิดเองเนี่ยนะ
เขาก็เครียดกับภาวะร่างกายอยู่แล้ว
แล้วคุณหมอเองก็เครียดกับการปฏิบัติหน้าที่
แต่ว่าคุณเป็นหมอค่ะทำทุกวิถีทาง
ทำยังไงก็ได้ให้คนไข้ดีขึ้นทั้งกายดีขึ้นทั้งใจ
เดี๋ยวเราจะรวมเอาบรรดาบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ทำกิจกรรมบางอย่างให้คนไข้มีรอยยิ้ม